เริ่มกันที่ศึกฟุตบอลอาเซียนคลับนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะแม้ว่าทีมชาติไทยจะชนะอินโดนีเซียไปสี่ประตูต่อสองนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามมิรวรรณรายวัชกุญซือชาวเซอร์เบียของทีมชาติไทย
ก็บอกว่ายังไม่พอใจผลการแข่งขันเพราะว่าเสียไปถึงสองประตูค่ะ
ทีมชาติไทยชุดสีน้ำเงินลงสนามนัดที่สองเจอกับอินโดนีเซียที่แข่งแล้วสองนัดมีสามคะแนน
อินโดนีเซียออกนำก่อนค่ะจากลูกยิงสุดสวยของซูฟิดี้นะคะ
นาทีที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ อินโดนีเซียนำ
แล้วก็เสียบเสียบที่เสาสองนะคะตามตีเสมอให้ทีมชาติไทยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่สามสิบ
ให้ทีมชาติไทยแซงนำสองประตูต่อหนึ่งค่ะ ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบห้า นะคะอดิศักดิ์ไกรสอนค่ะก็ยิงจังหวะนี้นะ
ให้ทีมชาติไทยนำนะคะ เป็นประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย
นาทีที่เจ็ดสิบสี่ค่ะไทยโต้กลับเร็วนะคะ
และสุดท้ายเป็นปกเกล้าอนันต์ที่ชิปนอกกรอบเข้าไปอย่างเหนือชั้น สี่หนึ่ง ไทยนำ
แต่ว่าในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ อินโดนีเซียก็มาได้ประตูที่สองนะคะ
ทีมชาติไทยก็ชนะไปสี่ประตูต่อสองเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนนะคะ
พร้อมกับประตูได้เสียบวกเก้ารั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม บี ค่ะ
หลังจบเกมมิรวรรณ รายวัชกุนซือทีมชาติไทยก็ออกมาบอกนะคะว่าไม่พอใจเกมรับของทีมที่เสียไปถึงสองประตู
ซึ่งนับเป็นความผิดพลาดที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ขณะที่เกมกับฟิลิปปินส์ก็ยังมีเวลาที่จะนำเอาบทเรียนไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขอยู่อีกเล็กน้อย
หลังจากนี้ยังมีงานหนักที่รออยู่แต่สิ่งหนึ่งที่พอใจก็คือยอดของแฟนบอล
หลังจากที่ได้เชิญชวนแฟนบอลให้เข้ามาด่าในสนามเยอะๆนะคะเกมนี้ก็ได้เห็นแฟนบอลเข้ามากันเยอะ
มีทั้งเข้ามาให้กำลังใจด้วยแล้วก็เข้ามาด่าก็มีซึ่งเกมในบ้านก็ยังอยากให้แฟนบอลเข้ามาในสนามกันมากๆเช่นเดิมค่ะ ก็มีแหละแต่ก็เพื่อความ
เขาเพื่อความสุขคนไทยก็โอเคครับไม่มีปัญหาก็ เยอะขึ้นมานะ ก็วันนี้ก็ได้ยินเสียงที่ที่ผมต้องการ และเราก็ทำมันสำเร็จก็คือ มันอาจจะ ยังไม่เต็มก็อยากจะ มาอีกแมตช์หนึ่งในรอบแรกคือสิงคโปร์ แต่ก็ตอนนี้ขอขอไปเราเราจะออกไปเยือนฟิลิปปินส์ก่อนก็ขอกำลังใจแค่นั้นเองครับ
จากสนามไฟไม่ผ่านเกณฑ์ก็พบกับฟิลิปปินส์
เกมนี้ฟิลิปปินส์ที่คุมโดยสเวนโกรัน อิริกสันนะคะอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษออกนำก่อนถึงสามลูกนะคะ
ได้ประตูจากฟิลฮัสซิงแบนนะคะนาทีที่ยี่สิบ
มาตินสตูเบิลนาทีที่ สามสิบสาม แล้วก็คาร์ลอส เดมูกาในครึ่งหลังนาทีที่
ได้จากนาธาเนียเรสนาทีที่ เจ็ดสิบสาม แล้วก็จอเปโตนาทีที่ เจ็ดสิบห้า
แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันค่ะ จบเกมฟิลิปปินส์ก็ชนะไป สาม ประตูต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนน
เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ